เอาละครับมาดูประเด็นอาชญากรรมอื่นกันบ้างนะครับ
ได้เกิดเหตุวัยรุ่นจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
พาพวกในการบุกยิงคู่อบริ
ขณะนั่งรับประทานอาหารภายในร้านอาหารริมทาง

แล้วก็มีผู้ถูกลุกหลงอีกสี่คนนะครับ
แล้วก็เป็นประชาชนที่ไปนั่งทานอาหาร
ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยครับ โดยพันตำรวจโทจักรพันธ์ทูปเตมีสารวัตรสอบสวนตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยานะครับได้เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันภายในร้านอาหารตามสั่ง ริมถนนสายอยุธยาบ้านป้อมตำบลบ้านป้อมทำให้มีผู้บาดเจ็บ หก คน
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาสองคน
ก็คือนายกัมปนาศสัตธรรมอายุ สามสิบห้า ปี
แล้วก็นายกิติพงศัตธรรมอายุ ยี่สิบ ปี

อกจากนี้ยังมีผู้ถูกลุกหลงบาดเจ็บอีกสี่คน
จำนวนนี้มีเด็กวัย สิบสาม ปีรวมอยู่ด้วยครับ
ในที่เกิดเหตุครับตำรวจพบปืนคาบินตกอยู่หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนขนาดจุดสามแปดแล้วก็เก้ามิลลิเมตร
รวมทั้งปืนคาบินรวม ยี่สิบ ปลอก

ก่อนเกิดเหตุนั้นนายกัมปนาศกับน้องชาย
ได้ขับรถกระบะมาจอดรับประทานอาหารภายในร้าน
จากนั้นก็มีกลุ่มชายชะกันและวัยรุ่นในพื้นที่
ขับรถยนต์ไม่ทราบสียี่ห้อและทะเบียน สี่ คัน
จอดใกล้รถของนายกัมปนาศ
ที่ชายชะกันนับสิบคนนั้นจะเดินเข้าไปในร้าน
จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะครับ สองถึงสาม นาทีด้วยกัน
คล้ายกับมีการยิงตอบโต้กัน
หลังเสียงปืนสงบกลุ่มชายชะกันวิ่งขึ้นรถ

ตำรวจคาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากปัญหาชู้สาว
เนื่องจากผู้ตายชอบพอกับผู้หญิงที่อยู่ภายในร้าน

ทำให้กลุ่มของแฟนเก่าเกิดความแค้น

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวหญิงที่คาดว่าเป็นชนวนเหตุไปสอบปากคำ
เพื่อติดตามตัวคนร้ายกลุ่มนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ที่สำคัญมีผู้บริสุทธิ์นั้นถูกยิงด้วยนะครับ